เริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้หลากหลายความทุกข์ที่เราจะต้องติดตามแล้วก็ช่วยเหลือ
เรื่องแรกเป็นเรื่องราวความทุกข์ของคุณพ่อคุณแม่ชาวจังหวัดสกลนคร
ลูกชายหายไปประมาณสักปีหนึ่ง

ซึ่งเป็นคลิปที่คนเผยแพร่กันมาว่าลูกนั้นถูกทำร้าย
พ่อกับแม่เห็นทันทีว่าอู่นี้ลูกชายเราแน่นอนเลยถูกทำร้าย

เคยไปร้องเรียนหน่วยงานแล้วนะคะในเรื่องของการให้ช่วยเหลือ
คราวนี้ก็ร้องเรียนผ่านสื่อเพื่อให้ช่วยกันอีกครั้งหนึ่งด้วย

ใช่ค่ะเป็นคลิปวีดีโอที่ถูกโพสต์ลงในโลกออนไลน
ใช้ชื่อว่าวัยกำลังห้าว
เป็นคลิปที่เผยแพร่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
โดยมีชายที่มีรอยสักตามรอยสักตามร่างกายกำลังทำร้ายร่างกายวัยรุ่น
ด้วยการใช้เท้าเตะที่ใบหน้าแล้วก็ลำตัว
รวมไปถึงใช้อาวุธมีดฟันตามร่างกายแล้วก็พูดจาด่าทอนะใช้คำไม่สุภาพ
แม้วัยรุ่นนั้นจะยกมือกราบยกมือขอชีวิตแล้ว
แต่ว่าชายคนดังกล่าวก็ไม่หยุดการกระทำ

ทีมข่าวรถปลดทุกข์ของเราได้เดินทางไปพบกับนายสุรเชน
และนางกันนิกาปานโพจารย์
ผู้ที่เชื่อว่าตนเองเป็นพ่อและแม่ของนายสุธิศักดิ

ซึ่งเป็นวัยรุ่นที่สวมเสื้อสีเหลืองที่โดนทำร้ายอยู่ในคลิป

ใส่เสื้อเหลืองคือลูกชายของเขาที่หายตัวไป

แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวรถประทุกข์ของเราฟังบอกว่า
ลูกชายของตนเดินให้หนีออกจากบ้านไปตามคำชักชวนของเพื่อน
เพื่อไปทำงานก่อสร้างที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ
และหลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้อีก
และสามีจึงได้ไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูทร

เพื่อให้ช่วยติดตามตัวลูกชาย
แต่ว่าผ่านไป หนึ่ง ปีก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดนะครับ
จนกระทั่งมาเห็นในนี้แหละฮะมาเห็นในคลิปนะครับ

วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ได้นำคลิปวีดีโอที่มีการแชร์ต่อกันในโลกออนไลน์

มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับลูกของตนเองเป็นอย่างมาก
มั่นใจว่าเป็นลูกชายที่หายไปอย่างแน่นอน
ตอนนี้ก็เป็นห่วงนะครับว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรนะครับ
ได้นำคลิปดังกล่าวเข้าพบเจ้าหน้าที่ศูนย์นำรงธรรมจังหวัดสกลนคร
โดยประสานให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองสกลนคร

จึงพบว่าคลิปดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่มาตั้งแต่วันที่ แปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ
และเจ้าหน้าที่ได้มีการจับกลุ่มและก็ดำเนินคดี
กับกลุ่มคนที่เป็นผู้ทำร้ายในคลิปเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่ลูกชายจะหายตัวไป
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจนะครับ
เพราะว่าพ่อแม่เขายังเชื่อเหลือเกินว่าวัยรุ่นชายที่สวมเสื้อสีเหลืองในคลิปนั้น
เป็นลูกชายของตนเองอย่างแน่นอนยังไงยังไงก็ปักใจเชื่อเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ยังบอกอีกว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
ก็ทำทุกวิถีทางในการออกติดตามหาลูก
เพราะลูกชายคนนี้คือหัวแก้วหัวแหวนมีเพียงคนเดียวเท่านั้น
ก็เลยได้นำเรื่องนี้นะคะไปยื่นหนังสือเพื่อขอความช่วยเหลือ

รวมถึงร้องศูนย์ดำรงธรรมสกลนครให้ช่วยติดตามหาตัวด้วย

ตอนนี้ก็เลยต้องขอความอนุเคราะห์จากสื่อมวลชน
ให้ช่วยนำเสนอข่าวเพื่อให้สังคมช่วยเหลืออีกทางหนึ่ง
โดยใครที่รู้จักพบเห็นหรือว่าทราบเบาะแสของนายสุธิศักดิ์
เสื้อสีเหลืองที่เห็นในคลิปเนี่ยนะคะก็ให้ช่วยติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะประสานกับทางคุณแม่ของเขาด้วยนะคะ
ไม่มีคลิปหรืออะไรไม่ใช่ลูกก็ขอให้กลับมา
เขาติดต่อหาแม่ด้วย
แม่เป็นห่วงแล้วก็คิดถึงมากค่ะ
คิดถึงลูกมากเพราะว่าลูกมีลูกชายคนเดียวค่ะ

ปักใจเชื่อว่าวัยรุ่นชายใส่เสื้อสีเหลืองคือลูกชาย
แล้วก็เป็นห่วงเหลือเกินว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร
แล้วก็ความคืบหน้าในเรื่องคดีที่เข้าแจ้งความไว้
กับสถานีตำรวจภูทรที่สกลนครนั้นเป็นอย่างไรนะครับ

กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเลยนะครับ
ท่านผู้ว่าอดีศักดิ์เทพอาจอยู่ในสายกับเราแล้ว

ท่านผู้ว่าครับกรณีนี้ได้เข้าไปช่วยเหลือในการดูแลตรวจสอบแล้ว

ครับขณะนี้ ผมได้ขอให้ทาง จังหวัดโดยศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนะครับ ครับ
สารไปยังทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อเร่งรัดคดีให้ด้วยนะครับเพราะว่าคดีนี้เกิดขึ้นที่
อำเภอกำแพงแสนนะครับจังหวัดนครปฐม

โดยมีการแจ้งความดำเนินคดีไว้เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแป

โดย นายจ้างซึ่งเป็นผู้รับเหมานะครับ
เป็นผู้ รับก่อสร้างอาคารเนี่ยได้รับคุณสุทธิศักดิ์นะฮะปานประจาน เด็กอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ย
ได้ไปทำงานก่อสร้างและหายตัวไป ตั้งแต่มีนาคมห้าแปด
นะครับนี่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยซึ่งเป็นคนอำเภอกุสุมานจังหวัดนครพนม
ก็เลยมาร้องขอกับผมว่าลูกที่หายไปนะครับ ขอให้ผู้ว่าช่วยติดตามคดีคนหาย
ช่วยให้ประสานงานในการดำเนินการ
นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ประสานงานโดยการเร่งรัดทางตำรวจภูธร
ซึ่งเกิดขึ้นที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนคร นครปฐมครับ
ต้องให้พนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรนะครับได้ช่วยดำเนินการ
กับตั้งการประกาศคนหาย

ครับวันนี้ก็เลยต้องขอให้ดำเนินการต่อเนื่องนะครับ
เพื่อให้การดำเนินการ ได้ค้นหาต่างอย่างต่อไปนะครับ
ครับทีนี้มันมีเรื่องคลิปนี้เข้ามาเกี่ยวอีกเรื่องหนึ่งครับ
ท่านผู้ว่าคือพ่อแม่เขาก็เห็นคลิปที่เผยแพร่ในโลกโซเชียล
เขาก็เชื่อเหลือเกินว่าลูกชายเป็นคนเสื้อเหลือง
ตรงนี้ทางตำรวจจะเอาเรื่องคลิปเข้าไปเกี่ยวพันกับการค้นหายังไงบ้างไหมฮะ
ครับก็ต้องส่งคลิปนี้ประกอบเพิ่มเติมไป
ให้เขาช่วยนะครับในพื้นที่ที่เกิดเหตุด้วย

เพราะว่าคลิปนี้นะครับ ได้ถูกแชร์ตั้งแต่วันที่ แปด มกราคม นะครับ
ของเด็กไปเข้าแจ้งความร้องทุกข์
เราก็ต้องให้หลักฐานนี้กับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ

จากทางด้านผู้ว่าราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะช่วยเร่งประสานในเรื่องของคดีให้รวดเร็วขึ้นแล้ว
พ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องหรือว่าใครที่เกี่ยวข้อง
ยังจะสามารถที่จะเร่งรัดคดีนี้ได้อย่างไรอีกบ้างไหมคะ
ครับเดี๋ยวก็ต้องไปช่วยกันไปดูแลนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ของเด็กด้วยนะครับว่าให้ขอข้อมูลเพิ่มเติม
ว่าเด็กที่ไปทำงานอยู่ที่กำแพงแสนไปทำงานก่อสร้างนะครับ
ได้ มี ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรที่จะช่วยติดตามนะครับ
อย่างเช่นแหล่งพำนักเพื่อนฝูงที่คุ้นเคยนะครับ
หรือ ภูมิหลังของเด็กเหล่านี้เด็กเด็กน้องคนนี้นะครับ
เพื่อ ให้การติดตามได้ สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ค่ะ ค่ะ อืมครับ
ต้องไปช่วยเหลือดูแลให้กำลังใจนะครับ
ครับท่านผู้ว่าครับทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะ
เขาได้มีการบอกถึงความคืบหน้าในการตามหาตัวเนี่ย
ว่าเป็นยังไงไหมที่ผ่านมาประมาณปีกว่าได้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง

ผลการตรวจสอบนะครับให้ผู้ว่ารายการจังหวัดได้รับทราบนะครับว่า ตำรวจกำลัง

เวลาครับ แล้วก็พนักงานสอบสวนร้อยตำรวจโทสนธยาคำพุทธนะฮะ
ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูทรกำแพงแสน
นะครับ ก็ได้แจ้งการดำเนินการให้กับคุณพ่อของเด็ก ด้วยแล้วนะครับ
ครับท่านผู้ว่าครับตอนนี้คุณพ่อและคุณแม่ของนายสุทธิศักดิ์เนี่ย
คือคุณสุรเชษและคุณกันนิกาอาจจะฟังรายการอยู่
ท่านผู้ว่าอยากจะพูดอะไรให้กำลังใจ
แล้วก็ให้ความมั่นใจในการที่จะเร่งรัดดูแลในคดีนี้หน่อยฮะท่าน
ครับก็จะต้องเรียนนะครับ คุณสุรเสนนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ว่าเรากำลังดำเนินการนะครับเร่งรัดดำเนินการคดีให้
นะครับเพื่อขอให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ได้
ลงไปช่วยกับการดำเนินการกับพนักงานสอบสวนที่กำแพงแสน
ครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ขอให้ ให้ให้รับทราบว่าผู้ว่าก็ห่วงใยแล้วก็ประสานงานให้กับทาง ผู้บังคับผู้บังคับบัญชา
ของตำรวจภูทรนะครับให้ช่วยดำเนินการเร่งรัด
การประกาศคนหายก็ดีหรือการ
ค้นหาก็คงต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อไป
เป็นการเร่งรัดการดำเนินคดีครั้งเก่า